อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสูญเสียเหมือนกันค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
อยู่ดีก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วก็เปิดห้องเช่าเป็นรีสอร์ทนะคะ
แล้วก็จุดไฟเผาตัวเองตายอยู่ในห้องที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองซึ่งคนที่รีสอร์ทบอกว่า
เห็นหน้าตาผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ยก็ดูเข้ามาแบบซึมเศร้านะครับเนี่ย
แล้วก็จุดไฟเผาตัวเองเลยอะเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
ก่อนหน้านี้เขาติดยาเสพติดด้วยมีอาการทางประสาทด้วย
แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของซึมเศร้าด้วยนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์ใหญ่โนนสูงร้อยเวรสอบสวนสภ.อำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชศรีมาได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนจุดไฟเผาตัวเองตายอยู่ในห้องรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูง ในห้องก็พบผู้เสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ไม่เกินนี้นะคะ
สภาพศพคือนอนหงายแล้วก็ถูกไฟไหม้เกรียมไปทั้งตัว
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียนกไก่สรศรีชชิงห้าศูนย์หนึ่งจังหวัดอุดรธานี
ขี่มาคนเดียวมาติดต่อขอเช่าห้องพักเพียงคนเดียว
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าท่าทางผู้ชายคนนี้ก็ดูซึม
ดูเศร้าอะค่ะจนกลางดึกผู้ชายคนนี้ก็เอาที่นอนในห้องพัก
มาปิดประตูห้องพักเอาไว้แต่เขาก็ไม่คิดไง
ว่าจะจุดไฟเผาตัวเองอยู่ในห้องคิดว่าเออเอามากันอะไรไว้อย่างนี้นะคะ
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าเรียกคนมาช่วยก็ไม่ทัน

ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกนิรันดร์แก้วอินผู้กำกับการสพนสูง
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอดีศรบุรานรมอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ก็เลยติดต่อไปที่ญาติของผู้เสียชีวิตนะคะทำให้รู้ว่านายอดิศรคนนี้ ขี่รถออกมาจากจังหวัดอุดรธานี
หลายวันแล้วนะคะบอกกับญาติว่าจะไปหาญาติในกรุงเทพ
แล้วก็ขี่ไปตามถนนมิตรภาพในลักษณะที่ว่าค่ำไหนนอนนั่น

แล้วก็มาจุดไฟเผาตัวเองตายอยู่ในห้องพัก
สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยญาติญาติบอกว่ายังสงสัยอยู่
ว่าทำไมถึงก่อเหตุฆ่าตัวตายในลักษณะแบบนี้
แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ตายเคยเสพยาเสพติด
อาจจะทำให้เกิดอาการหลอนประสาทหลอนนะคะ

แล้วก็ผู้ตายเองก็มีอาการทางจิตทางประสาทคล้ายกับคนสติไม่ดีด้วย
ก็อาจจะเป็นมูลเหตุทำให้ก่อเหตุจุดไฟเผาตัวตายนะคะ
ญาติก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ตำรวจก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรละค่ะ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนต่อไปนะคะ
คือกรณีนี้เนี่ยแม้จะยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงแต่ก็พอรู้อะไรบ้างนะ